คุณผู้ชมครับเกิดเหตุรถไฟดีเซลราง
ขบวนสายมหาชัยวงเวียนใหญ่นะครับเกิดเบรกแตก
ทำให้ขบวนรถพุ่งเข้าไปชนปะทะกับสถานีวงเวียนใหญ่
เมื่อวานหลายคนแชร์ภาพภาพนี้ในโลกโซเชียล
โอ้โหมันพุ่งเข้ามาชนสถานีแบบนี้เลยเหรอครับ
แล้วก็มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บไปสองราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ขบวนรถไฟสายมหาชัยวงเวียนใหญ่ ตกรางเบรกไม่อยู่
เกิดขึ้นภายในสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่
โดยที่เกิดเหตุพบขบวนรถไฟจำนวน ห้า ตู้โบกี้
ประกอบด้วยโบกี้ที่มีคนขับทำหน้าที่เป็นหัวลากหนึ่งตู้
และโบกี้สำหรับบริการผู้โดยสารอีกสี่ตู้
หลังขบวนรถไฟถลายพุ่งไปชนแป้นปะทะ
แป้นปะทะนะฮะคือที่ชาญชาลาของสถานีรถไฟ
ในจุดจอดทุกจุดมันก็จะมีแป้นปะทะอยู่
รถคันนี้เบรกเอาไม่อยู่แป้นปะทะก็เอาไม่อยู่
พุ่งชนจนมันถลำแล้วก็รถไฟมันเอียงเกือบตกรางแบบนี้นะครับ
ทำให้โบกี้ที่เป็นหัวลากตกรางเอียงขวาทำมุมเจ็ดสิบองศา
เรื่องต้นมีไม้หมอนรางรถไฟได้รับความเสียหายสามท่อน
แล้วก็เหล็กรางรถไฟคดงอยาวประมาณไปสามเมตร
ยังไม่นับต้นไม้ต้นไร่รวมถึงรั้วกั้นต้นไม้สวนเสริญอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ
อกจากนี้มีผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยรับบาดเจ็บเคล็ดขัดยอกสองราย
นายสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่จึงเร่งนำตัว
ส่งให้แพทย์โรงพยาบาลตากศิลป์ทำการปฐมพยาบาล

จากการสอบถามตัวแทนเจ้าหน้าที่วิศวกรรมรถไฟ

พนักงานขับรถไฟได้นำตู้โบกี้หัวลาก
เลขที่กไก่ซโซ่ขอไข่
พาตู้โดยสารอีกสี่ตู้มาจากสถานีรถไฟมหาชัย
กระทั่งรถแล่นมาถึงสุดสาย
ก็คือที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่แห่งนี้

คือหม้อลมเบรกซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าเกิดขัดข้อง
ทำให้ไม่สามารถหยุดรถได้ตามปกติ
แต่โชคดีที่ระหว่างนั้นความเร็วมันชะลอลงแล้ว
เพราะจะเข้าจอดที่สถานีแล้วมันก็ต้องชะลอลงนะฮะ
ทำให้หัวลากพุ่งชนแป้นปะทะ
แล้วก็เกิดตกรางเล็กน้อยเอียงแบบนี้เล็กน้อย
ซึ่งล่าสุดสามารถเดินรถได้ตามปกติแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ได้เคลียร์ทั้งหัวรถลากแล้วก็โบกี้ต่างออกแล้วนะครับ